ก็ที่เป็นพาดหัวใหญ่กรณีของอุบัติเหตุรถตู้ชนไฟท่วมย่าง สิบเอ็ด ศพ
ขยายประเด็นประเด็นนี้กันนะครับคุณอริยาฮะ
เรื่องนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
ก็เป็นข่าวใหญ่โตพาดหัวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งวันนี้ค่ะ
เป็นรถตู้ที่ว่าจ้างเป็นเหมาคันเนี่ยนะคะของคณะครูโรงเรียนคุ้มเกล้าสกอล่า
ย่านมินบุรีที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ขับรถไปสัมมนากันที่ระยอง

เมื่อมีฝนตกหนักก็เลยทำให้รถตู้เนี่ยเกิดเหตุยางระเบิด
แล้วก็พลิกคว่ำไปกระแทกแท่งแบรีเออร์

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะ

พันตำรวจโทสุภกิจกองามสารวัตรสอบสวนตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการ แปด ตำรวจทางหลวงเขาดิน

ตู้พลิกคว่ำเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่สี่
ที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
จึงมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่มูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรี

พร้อมกับรถดับเพลิงเทศบาลตำบลดอนหัวล่อนะคะ
ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พยายามที่จะฉีดน้ำสกัดเพลิง
และมีคนเจ็บกระเด็นออกมานอกรถจำนวนสี่คนค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำส่งที่โรงพยาบาลชลบุรีหนึ่งคน
โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด ปิยเวชสามคนนะคะ
เบื้องต้นอาการสาหัสจากการถูกไฟคลอกนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาในการฉีดน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมง

หมายเลขทะเบียนฮนคูกยยักษ์หกสี่สองสามกรุงเทพมหานครนะคะ
สภาพรถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันค่ะ
แล้วก็ภายในรถพบศพผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ด คนถูกไฟไหม้เกรียม

ทราบว่ารถตู้คันนี้ได้รับคณะครูจากโรงเรียนคุ้มเกล้าสกอล่า
ทัศนศึกษาที่จังหวัดระยองและเดินทางกลับ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุก็คาดว่าล้อยางรถอาจจะระเบิด
ทำให้รถใช่ยางหน้าด้านขวา
ก็เลยคิดว่าจะทำให้รถเสียหลัก
พอเสียหลักก็สายไปมาค่ะไปชนกับแท่งแบรีเออร์
พลิกคว่ำแล้วก็เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้สอบสวนผู้ที่รอดชีวิต

ส่วนร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ตำรวจเจ้าของคดีก็สั่งการให้กู้ภัย
นำไปไว้ที่โรงพยาบาลชลบุรีค่ะ อืมนะครับ
ก็มีผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนที่สามารถที่จะตะกายออกจากรถได้

ก็ค่อนข้างจะเป็นภาพที่น่าสลดใจ
เพราะว่าศพแทบทุกศพไปอยู่ตรงท้ายรถหมดเลย

แล้วก็สภาพศพก็ไหม้เกลี่ยมแล้วก็มีเด็กด้วย
ใช่ค่ะมีเด็กอยู่หนึ่งคน ผู้เสียชีวิตในนั้นนะครับ

ก็ทำให้การจราจรถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าติดขัด
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยคนไม่กล้าที่จะขับรถผ่าน
ตกแล้วก็เป็นไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคัน
คนก็กลัวว่าจะมีการระเบิดมากยิ่งขึ้น

เมื่อวานก็เลยส่งผลให้การจราจรติดขัดนานนับชั่วโมงเลยนะคะ